คราวนี้มาดูเรื่องของการคืนอาวุธปืนกันหน่อย

กรณีที่ร้อยตำรวจเอกเนี่ยนะคะ
ได้ยิงผู้ชายคนนึงที่ขับรถกระบะ
กำลังจะเอาปืนไปคืนกับอบตต่อง
ทีนี้อบตตองเป็นเจ้าของปืนนะ
เขาบอกว่าคนที่โดนยิงน่ะหลานผม
ผมจะสั่งให้คนอื่นมายิงหลานผมทำไม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมีโอกาส
ได้เจอกับอบต.ต่องแล้วคุยแบบเปิดใจเลย
ว่าสรุปเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่เนี่ยนะคะ

ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศรีจุฬา
หรือว่าอบตต่องที่คนในพื้นที่เขาเรียกกันเนี่ยนะ
ต้องบอกก่อนอบตตองเป็นเจ้าของปืนลูกโม่
ขนาดจุดสามแปดที่นายบีขอเรียกเป็นนามสมมุตินะ
นายบีเนี่ยบอกกับนายอลงกร
นายอลงกรพาเอาปืนมาคืนกับอบตตองหน่อย

ใช่ขับรถกระบะใช่ฮะทีนี้พอหลังจากคืนปืนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กลายเป็นว่าร้อยตำรวจเอกชาวลิตสุวรรณพันธ์

เนี่ย เอาปืนมายิงใส่รถของนายอลงกรรถกระบะคันนี้นะคะคุณ ผู้ชมอ่า ครับ

เรื่องนี้ในทางคดีคือมันยังไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นัก
ตำรวจจะต้องเหมือนรวบรวมหลักฐาน
ว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จใครอะไรกันแน่นะฮะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะนักข่าวของเราก็เลย
คุยกับอบตตองเลยสรุปว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไง
ซึ่งทางตัวอบตตองเนี่ยนะคะเปิดใจกับทีมข่าว
บอกว่าไอ้วันเกิดเหตุเนี่ยนะผมก็แค่ต้องการอาวุธปืนคืน

แล้วครั้งแรกก็มีการนัดหมายคืนปืนกันที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
รอสิรอเป็นชั่วโมงเลยยังไม่ได้ปืนคืน
ทีนี้ก็มีโทรศัพท์จากนายอลงกรผู้ตายเนี่ยนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาปืนมาคืนให้ก็นัดกันเลย
เดี๋ยวเอาปืนมาคืนที่สะพานข้ามคลองบางเม่า

แต่ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ตอนที่รับปืนคืนกำลังจะขึ้นรถ
อบตตองเองเขาบอกว่าก็ได้ยินเสียงเร่งเครื่องรถยนต์ออกไป
แล้วทีนี้เนี่ยร้อยตำรวจเอกชาวลิศคนที่ยิงเนี่ยนะ
กระโดดหลบอยู่ในท่านั่งคุกเข่า

แล้วรถกระบะเนี่ยก็ตกลงไปในร่องน้ำ
อบตตองยืนยันนั่งยันนอนยันว่า
ผมไม่ได้จ้างวานไม่ได้มีการฆาตกรรม
เพราะว่าคนที่ขับรถกระบะน่ะหลานผม
ผมจะไปสั่งให้คนอื่นมาฆ่าหลานผมทำไมเล่า
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยถามว่าอาวุธปืนของอบตตอง
ไปอยู่ที่คนอื่นได้ยังไงใครยืมไปอะไรหรือเปล่า
คืออบตตองเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
อาวุธปืนของเขาเนี่ยเขาให้นายแดงลูกน้องที่เลี้ยงควายนะครับ
เอาไว้ใช้ คือเพื่อป้องกันการขโมยควายอะไรแบบนี้
แต่ปรากฏว่านายแดงลูกน้องเนี่ยไม่ยอมทำตามคำสั่ง เอาไป
เอาไปขายให้นายเคนายเคคือใคร
นายเคเป็นพี่ชายของนายบีคุณต้องย้อนไปหน่อยว่านายบีคือใคร
นายบีคือคนที่นั่งรถมากับอลงกรผู้ตายนั่งกระบะมาด้วยกัน
ใช่และจริงแล้วพอปืนไปตกอยู่ในมือของนายเค
ที่ลูกน้องเลี้ยงควายเอาไปขายให้
และนายเคเขาก็รับซื้อไว้
แต่ปรากฏว่านายเค ติดคุกติดตารางเพราะถูกจับในข้อหาอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ
และทีนี้อบตตองเขาต้องการที่จะซื้อปืนคืน
ให้เอาปืนมาคืน ทีนี้ครับนายเคอยู่ในคุกอยู่ในตาราง
ทำยังไงดีเอาคืน ไม่ได้ทีนี้น้องชายของนายเค ไม่ได้ ตัวเองไม่ได้
ก็คือนายบีก็รับอาสาจากพี่ชายบอกว่า
เดี๋ยวผมจะเอาปืนไปคืนให้อบตตอง
ทีนี้นายบีก็เลยชวนอลงกรไง
เพราะเห็นว่านายอลงกรเป็นหลานอบตตอง
เผื่อมันจะได้ไม่มีอะไรที่แบบว่าขัดหมางกันขัดใจกัน
แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์มันดันไม่เป็นเหมือนที่ทั้งสองฝ่ายเขาคาดคิด
อบตตองก็คิดว่าเดี๋ยวเขาก็เอามาคืนปกติ
แต่ว่าขอชวนตำรวจไปด้วย
ร้อยตำรวจเอกชาวลิศไปด้วยนะครับ
แล้วก็ฝั่งนายบีก็ชวนนายอลงกรให้ขับรถมาให้หน่อย
ปรากฏมันเกิดเหตุการณ์การยิงกัน
แล้วก็ตำรวจคือร้อยตำรวจเอกชาวลิศเขาก็อ้างว่า
นายอลงกรและนายบีขัดขืนการจับกลุ่ม
มันก็เลยเป็นเหตุให้มีการยิงสกัดรถ
แต่การยิงสกัดรถทางตำรวจก็ไม่ได้ตั้งใจ
ที่จะยิงให้ไปโดนนายอลงกรจนเสียชีวิต

ผมไม่ได้วางแผนให้คนอื่นมาฆ่าหลานผมเองอะไม่เชื่อฟังค่ะ ตำรวจมาเขาตำรวจมาคือก็บอกตำรวจว่า ปืนเนี่ยได้คืนไม่เอาเรื่องตั้งแต่เริ่ม
ตอนนั้นไม่เอาเรื่องเอาราวนะ คือเราจะเอาคือเพื่อทะเบียนเป็นทะเบียน
ปืนผมก็ไม่เห็นเขาผมเอาปืนมาจากรถมีไหมผมก็เดินมาแล้วก็มาหันเปิดประตูรถเราหันมาอีกที
คือถึงรถมันมันเร่งแรงเขาก็ เขาก็โดดหลบมานะเหมือน

เขาก็ยิงกันอะแต่แต่เขาไม่ได้ยืนยิงอะไรนะ
ผมก็ตกใจว่าโอ้โหหลานกูนะผมก็ตกใจนะ
เขาบอกแบบนี้ผมขอเลยผมขอรอบเดียวเลย
มันคือความจริงเพราะว่าอะไรรู้ไหม
พอมันเกิดเหตุเนี่ยญาติพี่น้องต่างครอบครัวผมเนี่ย

มันกลายเป็นความขัดแย้งเป็นรอยร้าวในครอบครัว
หาว่าผมเนี่ยจ้างคนมาฆ่าหลาน
หาว่าผมใจร้ายใจดำทำไมโหดร้ายจัง
นี่เขายืนยันแล้วนะคะว่าหลานผมผมไม่ทำแน่นอน
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เป็นห่วงเนี่ยคือเรื่องปืนลูกโม่นี่แหละ
เพราะว่าปืนลูกโม่เนี่ยอย่างที่บอกค่ะ
ว่าเขาให้นายแดงที่เป็นลูกน้องเลี้ยงควายเก็บไว้ใช่ไหม
แต่ปรากฏว่านายแดงเนี่ยเอาไปขายไงเออ
พอเสร็จแล้วมีการเอาไปขายนานกว่าสิบห้าวัน
แล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะมีใครเอาปืนนี้ไปก่อเหตุอะไรไหม
คือมันจะไปตกอยู่ในมือของคนอื่น
ทั้งที่ปืนยังเป็นชื่อลงทะเบียนจดทะเบียนของอบตตองอยู่เลยไง

ก็กลัวว่าคนซื้อไปเอาไปก่อเหตุร้ายอะไรหรือเปล่า
นี่อบตต่องซวยนะถ้าสมมุติเกิดมันเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยนะคะ
ทีนี้ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบโดยละเอียด
ซึ่งทางด้านพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองก็บอกบอกว่า
ตำรวจผู้ก่อเหตุบอกว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่
อันนี้ฝั่งร้อยตำรวจเอกที่เป็นคนยิงเนี่ยนะแต่พนักงานสอบสวนยังไม่เชื่อค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งก็มีการแจ้งข้อหากับร้อยตำรวจเอกสภดงละครเนี่ยนะในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ยืนยันใครที่ฟังข่าวนี้มาแล้วก็อุ้ยเดี๋ยวตำรวจก็คงช่วยกันเอง
ไม่จริงเขาบอกว่าจะไม่มีการช่วยเหลือตำรวจด้วยกันเอง
ส่วนการจะให้ออกจากราชการไว้ก่อนระหว่างการสอบสวนคดี
ตอนนี้มีการสั่งการไปยังผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก
ให้พิจารณาว่ามีพฤติกรรมเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
หรือว่าไปข่มขู่คุกคามพยานหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลบางสมบูรณ์อำเภอองคารักษ์จังหวัดนครนายก
ก็ตำรวจที่ยิงแม้จะอ้างว่าเขาถูกขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
ก็เลยต้องยิงสกัดแต่ว่าก็ถูกออกจากราชการไว้ก่อนแล้ว
แต่ว่ายังไม่มีใครผิดใครถูกยังไงนะฮะมันต้องสืบสวนกันต่อนะครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ